โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ก็ผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกครับ

สิ่งไหนที่เขาทำก็คือตรงนั้น
แต่คนเราก็ความดีเขาก็มีเยอะ
แต่ส่วนสิ่งไหนผิดก็คือผิด
แต่ที่รู้ๆคือว่าถ้าเรื่องวัตถุมงคลอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เงินส่วนตัวเขาเป็นเงินวัด
แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เข้าวัด
ใช่ ชาวบงชาวบ้านเขาก็รับรู้ รับรู้หมด
ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าไม่ใช่ภาพในสมัยนี้
เพราะไม่ใช่คงไม่ใช่มันไม่ใช่
คิดว่าคนที่เอามาแฉเรื่องนี้เขา
พระที่นิสัยดีมาก ดีมากมากที่สุดเลย
เขาก็รับกันทุกคนแหละคนทางน้ำ ก็ข
เจริญพรเนาะก็ตามที่ข่าว ก็ตามอย่างที่ข่าวแล้วเนาะโยมเนาะ
ข่าวมายังไงก็ว่าอย่างนั้น ก็ความจริงก็คือความจริง
ความไม่จริงก็คือความไม่จริง สิ่งไหนถูกต้องก็คือถูกต้อง
สิ่งไหนไม่ถูกต้องก็คือไม่ถูกต้องเนอะ แต่ในมุมมองของหลวงพี่ในความคิดของเราเนี่ย
ที่เราเราอยู่กับ เขากับท่านมันมานานเห็นมาด้วยกันเนี่ยเราคิดว่ามันเป็น
แบบที่มีคนออกมาโพสต์มาแบบนี้ไหมครับ ก็ตอนแรกตกใจครับ
ตกใจ แต่การที่อยู่ด้วยกันมานี่คือไม่มีพฤติกรรมอะไรนะ
ก็อยู่กันแบบลูกศิษย์ แบบพ่อปกครองลูกอะไรประมาณนี้
ก็อยู่กันการเป็นพระ ครับ
แล้ว พอหลังเกิดเรื่องอะที่ที่ว่าเขามาโพสต์เนี่ย
รี่มาโพสต์นี่เราก็ยังไม่ได้คุยกับกับเขาเลยใช่ไหม ใช่
ยังไม่ได้คุยครับ ครับ ก็คือว่าเราก็รอดู ยังไม่ได้ คุยเลย
หลักฐานถูกไหมครับ ถ้าหลักฐานมีก็ผิดว่าตามผิด
ถูกว่าตามถูก แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เห็นหลักฐานใช่ไหมครับ
ก็ข่าวมันออกมาครึมๆแล้วก็ดูตามที่ข่าวอะครับ
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ หลักฐานที่หลวงพี่บอกว่ายังไม่เห็น
คือหลักฐานกินบวบหรือว่าหลักฐานเอ่อ ที่ว่าใน โลกออนไลน์เขาโพสต์แชร์กันนะครับ
รี่ออกมาใน ทำเครื่องรางของขลังแล้วก็กินบวบอะไรแบบนี้ใช่ไหมหลวง ครับครับ
ไอ้เรื่องเครื่องรางนั้นมันมันไม่เกี่ยวโยม คือคือว่าประเด็นที่
ที่อะไรนะมีมีภาพใช่ไหม นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องรางของขลัง
พวกอะไรแบบเนี้ย คือจะเป็นเงินของวัด เงินของวัดออก
แล้วเงินทุกบาททุกตังค์ก็เข้าวัด ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเงินส่วนตัวเขา
แล้วอย่างเรื่องใครเป็นคนแบบว่าอย่างเงินเงินเข้าวัดอย่างเงี้ย
อย่างเขาญาติโยมมาทองมาทำเนี่ยใครเป็นคนดูแลบัญชีเป็นเป็นมัคคทายกหรือเป็น
ก็ต้องเป็นไวยากรณ์นะโยมไวยากรณ์ครับ อืมซึ่งเงินก็ทุกบาททุกสตางค์ก็ต้องผ่าน
ครับครับครับทำถูกต้อง มีหลักฐานหมด ตรงนี้มันมีหลักฐาน
ตรงตรงเนี้ยเขาสึกแล้ว เราก็ยังเชื่อมั่นอยู่ใช่ไหมพี่
ตอนนี้ถามว่าสึกหรือยังยังไม่ทราบนะครับก็ดูตามข่าว ตอนนี้ไม่สามารถติดต่อใครได้
ก็เราก็อยู่วัด อันนี้ผมถามเผื่อนะหลวงพี่หลวงพี่คิดว่าอ่าถ้าถ้าเขาสึกเนี่ย
เขาสึกเพราะว่ากระแสหรือว่า กระแสสังคมหรือว่าในโซเชียลหรือว่า หรือว่า เขายอมรับ ครับ ครับ
ก็ผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกครับ ครับ ความดีความดีก็คือความดี
สิ่งไหนที่เขาทำก็คือตรงนั้น แต่คนเราก็ความดีเขาก็มีเยอะ
แต่ส่วนสิ่งไหนผิดก็คือผิด
ใช่ครับห้องนี้ครับ จุดนี้แล้วก่อนหน้านี้เคยมีแบบว่ามีอะไรที่มันแปลกๆเข้าไปหา
แบบคนแปลกหน้าหรือใครเข้าไปหาเขาไหมอะไรแบบนี้ ไม่มี ที่นี่ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี
ไม่มีอืมหลวงพี่แล้วอันนี้ถามเพิ่มขอโทษที่ถามคำถามเนี้ย ครับ
มันมีกระแสข่าวว่าเขาเนี่ยนำเงินส่วนตัว นำเงินที่ได้มาเนี่ยที่
ญาติโยมอะไรบริจาคเอาไปซื้อที่ดินให้พ่อแม่อันนี้จริงไหมครับ อันนี้อาตมาก็ไม่ทราบเนาะ
ก็เพิ่งมาอยู่ได้ปีกว่า ปีกว่า ตรงนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขา
เราก็ เราก็ไม่รู้ด้วยแต่ที่รู้ๆคือว่าถ้าเรื่องวัตถุมงคลอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เงินส่วนตัวเขาเป็นเงินวัด แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เข้าวัด
ใช่ ชาวบงชาวบ้านเขาก็รับรู้ รับรู้หมด เห็นว่าพรุ่งนี้ทางเจ้าคณะอำเภอจะมาประชุมใช่ไหมพี่
ครับครับ จะเรื่องนี้เลยเปล่าหรือเรื่องอื่นครับ เรื่องนี้ เรื่องนี้เลยครับ ครับ
ท่านเนี่ยมาเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่ได้กี่กี่ปีแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ทราบเนาะ ไม่ทราบแต่ก็
หลวงพี่ก็เพิ่งมาอยู่ได้ปีกว่า โอเคพี่ตาเป็นไงเรื่องของเจ้าวาดในความคิดของเรา
คิดว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าไม่ใช่ภาพในสมัยนี้
เพราะไม่ใช่มันคงไม่ใช่ แสดงว่าเราเห็นตอนเขากินบวบแล้ว ไม่เคยเพิ่งเห็นภาพในรูป
ใช่หน้าเขาไหมครับ หน้าใช่แต่มันไม่ใช่เหมือนหน้าเขาแบบผอมกว่าตอนนี้
มันตอนนานมาแล้ว คิดว่าคนที่เอามาแฉเรื่องนี้เขา อืมมันไม่ใช่
มันต้องมีสักอย่าง คำผมขอโทษที่ถามคำถามนี้นะที่พูดว่าเป็นสักอย่าง
อยากให้ขยายหน่อยว่ามันคืออะไรครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันก็มันไม่ดีอะ
ทำไมต้องเอามาต้องมาทำอย่างนี้เขากำลังสร้างโบสถ์ดีๆอยู่ ใส่ไม่ดี
ก็เหมือนกับว่าเขากลับตัวกลับใจแล้วร่วงไงครับใช่ไหม แต่ในมุมมองของเราที่เราเห็นว่าเขามาอยู่ที่เนี่ยหกปีเนี่ยเขาเป็นพระที่เป็นยังไงครับผม ไม่รู้เหมือนกัน พระที่นิสัยดีมาก ดี มากถึงมาก ที่สุดเลย ดี ดี ดียังไง
ยังไง ยังไงคือ อ่า ก็ดีเขาก็สร้างโบสถ์ในจากโบสถ์ไม่มีอะไรเลย เขาก็สร้างจนมาเป็นทุกวันนี้จะเสร็จอยู่แล้ว
ชาวบ้านหางน้ำไม่เคยมีใครเกลียดหมอเลย อืม
ใจเราเป็นยังไง นึกถึงจิตใจ ห่อเหี่ยว อืม ห่อเหี่ยว พอพอแล้ว เดี๋ยว
คือคิดว่าคนคนที่นั้นที่ออกมาแฉเนี่ยจะต้องมีปัญหาอะไรกับเขาใช่ไหมครับ
อืมมันเหมือนจะมีปัญหาอะไรกับเขาไหม ใช่
อย่างนี้ถ้าเขาสมมุตินะ อันนี้ถ้าเขาจะกลับมาบวชแล้ว
ขอมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่เหมือน เอาเลยแหละ ถ้าบวชกับ ศึกแล้วก็มาเป็น
คารวาสอยู่ที่นี่ก็เขาก็รับกันทุกคนแหละคนทางน้ำอะ